วงเงินแล้วเพื่อนไม่ให้ชักปืนยิงนัดเดียวดับเลย
หลายคนคงเป็นเจ้าหนี้ที่เป็นแบบนี้ ครับ
ตอนมายืมนะโมโหอ้างแม่น้ำทั้งสิบสาย
แทบจะก้มกราบอยู่แล้ว
ให้เสร็จปั๊บให้เสร็จปั๊บทวงครั้งที่๑ทวงครั้งที่สองทวงครั้งที่สาม
ครั้งนี้เฮ้ยหกร้อยจะให้ไหมไม่ให้ยิงเลยครับ

ล่วงแล้วนี่ตอนแรกก็เนี่ยฮะละล้าละลังนะครับ
ทะเลาะนี่ถีบไปทีถีบไปที
เฮ้ยหกร้อยคืนเนี่ยเฮ้ยนี่แหละครับคุณผู้ชม
เหตุเกิดขึ้นเมื่อวานครับในโรงงานแห่งหนึ่งที่

ธีรพงศ์ภาษีอายุสามสิบสองปีผู้ก่อเหตุนะครับ
มีปากเสียงกับคนตายคือนายไกรวิทย์แนนสถิต
อายุสี่สิบห้านี่คือกล้องวงจรปิดจับ
ภาพเอาไว้ได้ชัดเจนเลยโอ้หวัดเสียว

พอลูกหนี้นั่งเสร็จปั๊บยิงโป้งมาให้ฮะ
โอ้โหนะครับคือพยายามห้ามแล้ว
แต่สุดท้ายนายธีรพงศ์เนี่ยก็ชักปืนยิงใส่ไกรวิทย์หนึ่งนัดล้มลงเลยเสียชีวิตในที่สุด
จากนั้นเจ้าตัวก็หนีครับหนีเอาพาปืนหนีไปด้วย
ตำรวจสพน้ำสมเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุไปเจอร่างของผู้เสียชีวิตนอนเสียชีวิตอยู่นะครับ
จากการถูกยิงเข้าหน้าอกข้างซ้ายโอ้โห
แล้วก็เจอเงินสองร้อยตกอยู่ข้างศพ
จากการสอบสวนทราบว่าทั้งคู่เป็นเพื่อนกันเพื่อนร่วมงานกัน
สาเหตุมันเกิดจากแบบนี้คุณผู้ชม
ธีรพงศ์เนี่ยมาทวงหนี้หกร้อยบาทที่ไกรวิทย์ยืมไปไม่คืนสักที
พอมาทวงก็อ้างว่าไม่มีพอมาทวงก็อ้างว่าไม่มีเอาไว้ก่อน
จนคนคนยิงอะเจ้าเจ้าหนี้เนี่ยโมโหว่างั้นเถอะมีปากเสียงกัน
แต่สุดท้ายเขาตัดสินใจยิงในที่สุดครับ
วันเดียวกันธีรพงศ์ก็มามอบตัวนะครับหลังจากถูกกดดันจากเจ้าหน้าที่
เพราะว่ามีหลักฐานเนี่ยภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วก็คงจะรู้ว่าอยู่ไหนด้วยเขาอ้างบอกว่า
ปืนผมโยนทิ้งแล้วปืนไทยประดิษฐ์ที่ใช้ผมโยนทิ้งทิ้งที่ไหน
เรื่องด่าด่าว่าไงก็ด่าถึงพ่อถึงแม่ผมอะ
ผมก็โมโหผมเลยยิงเลยนะครับเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหานายธีรพงศ์
ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็ประสานกู้ภัยนะครับไปงมนะหาปืนที่ใช้ก่อเหตุแต่ยังไม่เจอนะแล้วเดี๋ยววันนี้จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพยังไงก็ฝากถึงเจ้าหนี้หน่อยนะครับ ท่านเป็นเจ้าหนี้อยู่แต่ถ้าท่านฆ่าเขาตายนะครับสถานะจะเปลี่ยน ส่วนลูก หนี้ตอนไปก็ไปมือสิบนิอืม ครับอืม้วมือสิบนิ้วคืออะไรนี่ไงมือสิบนิ้ว นะครับ โอ ลำบาก ลูกไม่มีจะกิน ผัวก็ไม่ได้ทำงาน เออค่ะเออ ไหว้ ขอ้ อืม พนม ไว้ อ๋อ
เป็นหนี้ต้องใช้ทวงหนี้ต้องทวงอย่างเป็นธรรมครับ ใช่เออ คนเขาจะบอกไงเขาจะบอกว่าอะไรนะ ตอนตอนตอนทวงอะ เออก็จะปากก็บอกว่าไม่มีแต่ใช้ชีวิตแบบเศรษฐีดูไบ ไปโพสต์รูปลงโซเชียลนั่นนี่ แต่ว่าไม่ยอมคืนตังค์ เขา สักที เออ อะ ครับ อ่า เออ เออ ไป กิน ร้านสายพานมั่งอะไรพวกนี้นะ บางทีเขาเห็นถ่ายรูปมา โอ้โฮโอ้โฮ ครับ